เรื่องของน้องน้ำเพชรอุดมกันหรือว่าน้องน้ำวัยหกขวบ
ที่เสียชีวิตจากอาการปวดท้องหนัก
อนามัยไม่ได้ส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เรื่องนี้แม่ไปแจ้งความเตรียมที่จะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่อนามัย

รวมถึงให้คุณผู้ชมดูกราฟิกประกอบเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากกรณีที่น้องน้ำเขาปวดท้อง

แล้วก็เลยทางคุณครูเนี่ยนะคะ
พามาส่งที่อนามัยที่อยู่ใกล้กัน
อยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณห้าร้อยเมตรอะค่ะ
พอมาถึงที่อนามัยแล้วปั๊บเนี่ยนะคะ
ก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อนามัยก็พาน้องให้น้องไปดูอาการ
แล้วเจ้าหน้าที่อนามัยเห็นว่าอาการของน้องคือมันรออาการได้
เลยไม่ได้มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ทีนี้คุณผู้ชมจังหวะเวลานี้ที่น้องน้ำรออยู่

ซึ่งทางด้านมีการโทรศัพท์ติดต่อไปหาคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณแม่ของน้องเนี่ยเขาทำงานเป็นแคดดี้อยู่ในสนามกอล์ฟ
เวลาเขาทำงานเขาก็จะปิดเครื่องไม่ได้รับโทรศัพท์

โทรไปไม่ติดติดต่อไม่ได้
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอคุณแม่เขาเลิกงานเปิดโทรศัพท์ดู

คุณแม่ตกใจก็รีบเดินทางมาที่ รีบมาเลยค่ะ
โมงเนี่ยค่ะพอมาถึงเห็นลูกแบบโอ้โหปากเขียวเลย
แล้วแม่ก็เลยรีบพาลูกไปโรงพยาบาล

ก็เลยจะต้องขอติดรถของทันตแพทย์
ออกไปหน้าโรงพยาบาลเพื่อไปเรียกแท็กซี่
พอไปถึงแล้วทันตแพทย์ก็ส่งต่อ
รอให้ขึ้นแท็กซี่พาไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบางพลีที่จะไปต่อ
สุดท้ายพอไปถึงคุณหมอบอกว่าน้องเสียชีวิต

ใช่ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้
คุณแม่นงเยาแดนเมืองแทนคุณแม่ของน้องน้ำ
ก็ได้นำเอกสารเข้าแจ้งความร้องทุกข์
กับทางด้านพันธุ์ตำรวจโทประมวลทองภู
รองผู้กำกับการสอบสวนสพบางพลี

เพราะว่าเจ้าหน้าที่อนามัยปล่อยประละเลยหน้าที่
ไม่ยอมส่งตัวน้องน้ำไปโรงพยาบาล
และมีการประเมินอาการลูกสาวผิดพลาด
คุณแม่บอกว่าปล่อยให้ลูกปวดท้องหนักขนาดนี้ได้ยังไง
รวมถึงแม่ติดใจเรื่องของการรักษากับผลชนสูตรด้วย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อนามัยบอกว่าตอนน้องมาถึงอนามัยเนี่ยนะ
ให้น้องดื่มเกลือแร่ให้น้องกินยาแก้ปวดท้อง
แต่ผลชนสูตรคุณผู้ชมมันออกมาว่าร่างกายน้องขาดเกลือแร่
แล้วก็มีภาวะลำไส้อักเสบ
แม่เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดอนามัยให้ดื่มเกลือแร่จริง
ร่างกายน้องจะขาดเกลือแร่ได้ยังไง
เดี๋ยวเรื่องนี้คุณผู้ชมรอฟังนะคะ
เพราะว่าคุณหมอจะออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้
แต่ว่าตอนนี้ไปฟังคุณแม่ก่อนค่ะ
คุณแม่บอกจะไม่เผาน้องเด็ดขาดเลย
ถ้าเกิดไม่มีความชัดเจนเรื่องคดีนะคะ
คิดคือเขาเขาไม่ควรเขาเขาน่าจะไม่รอดแล้วอะคุณคุณไม่สมควรปล่อยไว้นะ ที่ความความคิดของแม่ที่คิดอย่างนี้คำพูดอาจจะไม่ค่อยคือความศึกษาน้อยอะเนาะ ขอความเป็นธรรมนิดนึงนะ คือว่าอยาก
คือติดใจเรื่องของน้ำเพชรค่ะ คือ ทางอนามัยเขาควรจะส่งน้องไปเร็วกว่านี้
ไม่งั้นน้องคงไม่ต้องเสียชีวิต
เพราะว่าสาเหตุการตายน้องมันผิดประเด็น
คือคำพูดเขาว่าน้องไม่มีเกลือแร่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ติดเชื้อในลำไส้มันไม่ใช่
จากทางกระทรวงที่เขาตอบมา
คือเขาบอกว่าให้น้ำเกลือน้องแล้วก็เช็ดตัว
ดน้ำเกลือน้องที่ปากตลอดแล้วทำไมบอกว่าขาดเกลือแร่

นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณแม่ติดใจนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ศาลาวัดบางฉลงค่ะ
ซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพน้องน้ำนะคะ
ไปถึงไปเจอเพื่อนเด็กนักเรียนคุณผู้ชมเป็นเพื่อนของน้องน้ำ
ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเด็กเขาก็ยังไร้เดียงสาค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้น้องน้ำเพื่อนเขาไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
เพราะว่าน้ำปวดท้องจนทนไม่ไหว
แล้ววันนี้เนี่ยเพื่อนของน้องน้ำตั้งใจจะมาเล่นกับน้องน้ำที่วัด
หลังจากที่ไปเข้าฝันเมื่อคืนน้องน้ำไปเข้าฝันเพื่อนเมื่อคืน

นอกจากไปที่วัดแล้วค่ะผู้สื่อข่าวไปต่อไปที่อนามัย
ที่เป็นที่แรกหลังจากคุณครูพาน้องน้ำมาที่อนามัย
อนามัยอยู่ห่างจากโรงเรียนห้าร้อยเมตร
ไปถึงก็ไปเจอเจ้าหน้าที่สองคน
เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ผู้สื่อข่าวไปถ่าย
ในห้องที่น้องน้ำเข้าไปรักษาตัวเข้าไปนอนรอในวันที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกค่ะปกติเนี่ยจะมีคุณหมอมาตรวจผู้ป่วย

ส่วนวันอื่นก็จะมีพยาบาลวิชาชีพ
มีเจ้าหน้าที่ดูแลประเมินอาการ
ทีนี้พยาบาลที่ดูแลน้องน้ำเบื้องต้น
รวมถึงทันตแพทย์คุณหมอฟัน
อาสาขับรถไปส่งแม่กับน้องน้ำขึ้นแท็กซี่
ตอนนี้มีอาการเครียดเหลือเกินกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าทางด้านทันตแพทย์เองก็หวังดี
ติดรถไปลงหน้าโรงพยาบาลเพื่อขึ้นแท็กซี่ต่อ

ไม่ใช่เป็นการปล่อยทิ้งกลางทาง

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องที่แม่ของน้องน้ำติดใจ
เกี่ยวกับผลชนะสูตรเกลือแร่ในร่างกาย
มีคำชี้แจงจากทางด้านรอง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
บอกว่าการขาดเกลือแร่ในร่างกาย
จะต้องดูนะว่าขาดเกลือแร่ระดับไหน

การเติมเกลือแร่แบบกินเข้าไปมันช่วยได้
แต่มันช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าเกิดว่าเด็กขาดเกลือแร่มาก
การกินเกลือแร่อย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะ
แต่ยังไงก็ตามจะต้องรอผลชนะสูตรพลิกศพ

ว่าใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์
ฟังเสียงรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหน่อยนะคะ
เรื่องของการขาดเกลือแร่ในร่างกาย

คืออันแรกเนี่ยคือเกลือแร่มีหลายตัวในเลือดของเรานะครับในร่างกายของเรา
อันที่สองก็คือการระดับการขาดเนี่ยก็มีหลายระดับ
ถ้าจะแยกง่ายก็คือขาดระดับน้อยระดับปานกลางและระดับรุนแรง
คือการเติมเกลือแร่โดยแบบกินเข้าไปเนี่ยนะครับ
มันอาจจะไปช่วยในเรื่องของเติมเกลือแร่เข้าไป
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้ขาดอยู่เยอะแล้วเราเติมเข้าไปโดยการกินเนี่ยมันไม่พอ
หลังจากที่ชนะสูตรออกมาหรืออะไรใดแล้ว
พบว่ายังมีการขาดเกลือแร่อยู่ก็เป็นไปได้
เพราะว่าต้นทุนตอนแรกเนี่ยคือเกลือแร่ในร่างกายมันผิดปกติมากอยู่แล้ว

ยังแก้ไม่ได้ยังแก้ภาวะนี้ไม่ได้
กติแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะประเมินอาการผู้ป่วย
ว่าฉุกเฉินหรือเปล่าเขาจะดูหลักคือดูสัญญาณชีพ
ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิในร่างกายฉีพจร

ส่วนอีกอันหนึ่งที่ดูคือดูปัจจัยภายนอก
ว่าตัวซีดปากซีดรู้สึกตัวดีไหม
สำหรับเรื่องที่ให้พยาบาลวิชาชีพมาตรวจ
เรื่องนี้ก็ยอมรับนะคะว่ามีบุคลากรไม่เพียงพอ
แล้วก็ทำงานภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด
รับด้วยว่าศักยภาพของพยาบาลวิชาชีพ
อาจจะมีความรู้ความสามารถไม่เท่ากับคุณหมอ
แต่ข้อปฏิบัติที่ทำมาตลอดคือมีการวางแนวทางในการดูแลรักษาค่ะ
แล้วก็ใช้มาตรฐานในการดูแลรักษาเหมือนกัน
หลังจากที่รักษาเบื้องต้นแล้วถ้าเกิดคนไข้ไม่ดีขึ้นเนี่ย
ก็จะส่งต่อให้โรงพยาบาลทันที
ยังไงก็ตามเรื่องนี้เดี๋ยวรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกสามสัปดาห์นะคะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็รับทราบเรื่องนี้แล้วนะฮะ
แล้วอาจจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบด้วย